มาดูบรรยากาศวันที่ เก้า ของการก้าว

เป็นโครงการที่รวบรวมเงินทั่วประเทศไทย
ไปบริจาคให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
คุณตูนบอกว่าขอคนละสิบบาทเท่านั้นเอง
ตั้งเป้าไว้ที่ เจ็ดร้อย ล้านบาท
เมื่อวานนี้เป็นวันที่เก้าของการวิ่ง
ซึ่งออกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
จุดแรกก็คือบริเวณวัดพังเผาในอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นที่ถนนสาย สี่ศูนย์แปด วิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตลอดสองข้างทางมีประชาชนมาให้กำลังใจ
มามอบเงินช่วยสนับสนุนกันอย่างล้นหลามเหมือนทุกวันเลย
คุณตูนวิ่งไประยะหนึ่งแล้วนะคะ
จุดที่ผ่านจุดที่สำคัญของเมื่อวานนี้มีหลายจุดหนึ่ง
นั่นก็คือโรงเรียนท่าบอนมิตรภาพในอำเภอระโนธ
จุดนี้คุณตูนได้พักมีการพักนะคะ
แล้วก็มอบเงินให้กับนักเรียนโรงเรียนนี้จำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกับนักเรียนในจุดนี้ไว้เป็นที่ระลึกด้วย
และจุดที่สองที่คุณตูนได้มอบเงินทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเช่นกัน

คุณตูนแวะอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนวัดปากระวะ
อยู่ในอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนป๓
รวมสองทุนด้วยกันทุนละหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้กับโรงเรียนอีก ห้าหมื่น บาท
นี่แหละค่ะได้รับความสนใจจากทักนักเรียน
แล้วก็คุณครูในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเงินบริจาคสำหรับโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนี้
เป็นเงินส่วนตัวของคุณตูนใจดีจริง
ครับนี่คุณตูนได้คุยกับชาวบ้านด้วยนะ
คุณตูนก็ถามนะพี่น้องชาวบ้านทุกท่าน
เหนื่อยไหมที่ต้องมานั่งรอเป็นเวลานาน

ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกไม่เหนื่อย
พี่ตูนวิ่งมาหลายร้อยกิโลเมตรยังไม่บ่นว่าเหนื่อยแล้วเราจะเหนื่อยได้ยังไง
กล่าว ขอบคุณประชาชนที่มาร่วมบริจาคเงินที่วัดปากระวะ แล้วก็ต้องขอบคุณประชาชนทุกๆคนนะคะ

ไปไกลกว่านั้นฮะ เนื่องด้วยโรงพยาบาล ที่เราต้องการจะช่วยในคราวนี้ ส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลที่เรียกว่าโรงพยาบาลศูนย์ ซึ่งต้องการเครื่องมือ ที่ซับซ้อนและมีราคาแพง ต้องการเงินจำนวนมากที่จะไปสร้างความ
เปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมต่อหนึ่งโรงนะครับ ต่อหนึ่งโรง ผมอยากได้เงินประมาณ เป็นเป้าในอุดมคติของผมคือ เจ็ดร้อย
ล้านบาทกระจายให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ผมอยากได้เงินพี่น้องคนละสิบบาทจากประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน
อย่างที่หลายๆคน เคยได้ยินผมพูดเป้าประสงค์นี้ของผมไว้
ตอนนี้เราได้แล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกเยอะ
ที่เราจะต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
อยากให้ทุกคนเห็นค่าของการรวมกัน

มีมี แต่การรวมกันมันคือความหมาย แต่การรวมกันมันคือพลัง
ที่ผ่านมาจากเบตงจนถึงวันนี้ที่นครศรีธรรมราช
เศษสตางค์กระปุกออมสิ
เกิน
ยี่สิบบาทสิบบาท
มันรวมเป็นร้อยห้าสิบล้านได้ทำไมอีกสองเดือนที่ผมจะวิ่งจนถึงเชียงรายมันจะเป็นเจ็ดร้อยล้านบาทไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง ล้านห้าสิบ นะฮะ

บรรยากาศฟังเสียงแล้วเนี่ยคล้ายเหมือนเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะ

แล้วก็มีคุณก้อยยืนเคียงข้างอยู่เมื่อสักครู่นี้
ให้กำลังใจตลอด เก้า วันที่ผ่านมาเลยนะคะคุณก้อย
พูดถึงจุดนี้หน่อยโรงเรียนบ้านปากวาระจริงแล้ว
จะเป็นจุดที่นายจิมมี่ชวาลานักธุรกิจชาวนครศรีธรรมราชเนี่ย
กำหนดไว้ว่าจะมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนั่นเป็นจุดเดิม
คือตอนแรกนัดเจอกันเมื่อวานที่จุดนี้

ระหว่างจังหวัดสงขลากับนครศรีธรรมราช
แต่ทีนี้นะคะคุณจิมมี่ขอเปลี่ยนสักนิดนึง
เปลี่ยนกำหนดการต่างนะคะบอกว่า
จะขอไปมอบเงินช่วยเหลือโครงการนี้โครงการเก้าคนละเก้า
ที่บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ภายในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในวันพรุ่งนี้แทน

เพราะว่าวัดพระมหาธาตุ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช

นะฮะก็เลยจะไปมอบกันตรงจุดนั้นนะครับ
ค่ะและก่อนที่คณะของคุณตูน
เก้าคนละเก้าจะเดินทางไปถึงสุราธานี

ชาวสุราธานีเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
รวมตัวกันหลายหน่วยงานในจังหวัด
มีการเชิญชวนให้ชาวจังหวัดสุราธานี
ธนบัตรใบละยี่สิบบาทมาต่อกันแบบนี้

เพราะว่าตอนนี้คุณตูนได้สร้อยธนบัตรเยอะเหมือนกันนะ

เป็นทงให้มีความยาวที่สุดในประเทศ

ชวนชาวเมืองคนดี
ร้อยสายทานแห่งแรงศรัทธาด้วยแบงค์ยี่สิบยาวที่สุดในประเทศ
มอบตูนเก้าคนละเก้านี่ชื่อโครงการนะคะ
ซึ่งในวันที่ตูนพร้อมคณะได้วิ่งไปถึงสุราธานี
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
จะร่วมกันสวมเงินที่ต่อกันยาวแบบนี้

แต่จะสวมยังไงเพราะว่าคงยาวมากนะ
น้ำจิตน้ำใจของคนชาวสุราชนี่นะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาประชาชนอยากจะร่วมบริจาค

หลายคนอยากบริจาคแต่ว่าการเข้าถึงคุณตูน
เพื่อที่จะเอาเงินไปหยอดใส่กระสอบใส่ตู้ที่คุณก้อยถือมา
หรือว่าเอาเงินไปให้ถึงมือคุณตูน

เพราะว่าคนไปรุมคุณตูนเป็นจำนวนมาก
แล้วบางคนก็ไม่อยากไปกวนคุณตูนตอนวิ่ง

ว่าราชการจังหวัดก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะต่อเป็นสายยาวและมอบทั้งสายให้กับคุณตูนไปเลยนะคะ
การร่วมทำสถิติครั้งนี้ก็คือนี่แหละค่ะ
อยากจะให้ชาวจังหวัดสุราธานี

แล้วก็สร้างความเป็นระเบียบของชาวสุราธานี
แล้วเขาก็ยืนยันบอกว่าชาวสุราชธานีจะไม่แทรกแถว
เพื่อไปเซลฟี่ไม่ขัดขวางขบวนวิ่งของคุณตูนด้วย
ประกาศออกมาแบบนี้ส่วนยอดล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ดูยอดล่าสุดหน่อยฮะระยะทางที่วิ่ง สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร
ยอดเงินล่าสุดที่คุณตูนได้รับบริจาคเนี่ยฮะ

ไล่ขึ้นเรื่อย ๆ เลย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
กับอีก สิบห้า สตางค์ในการวิ่งมาแล้ว แปด วันนะฮะ
เวลารวมทั้งสิ้นในการวิ่ง เจ็ดสิบ ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที สิบสี่ วินาที

ทำไมวันนี้ตัวเลขไม่พุ่งเป็นวินาทีไป

เป็นการหยุดครั้งแรกด้วยหลังจากที่ตั้งแต่เริ่มโครงการมา

จริงแผนของคุณตูนวิ่งหนึ่งเอ้ยวิ่งสี่หยุดหนึ่ง
แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมายังไม่ได้หยุดวิ่งเลยนะสักวันเดียว

วิ่งเก้าหยุดหนึ่งแต่ว่ายอดเงินเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะว่ายังมีคนบริจาคในหลายช่องทางอยู่
แล้วก็คุณตูนหยุดวิ่งหนึ่งวันตรวจสภาพร่างกายจะออกวิ่ง
เริ่มต้นใหม่คือวันพรุ่งนี้นะครับ
สตาร์ทบริเวณปั๊มน้ำมันปตทอำเภอระโนธที่จังหวัดสงขลา
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าข้ามจังหวัด
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช้เส้นทางสาย สี่ศูนย์แปด สงขลานครศรีธรรมราช
ผ่านที่อำเภอหัวใส่ที่อำเภอเชียนใหญ่
แล้วก็เข้าสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปยังที่หน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ไปรับเงินบริจาคจากพี่น้องชาวนครศรีแล้วก็คุณจิมมี่ด้วย

ถูกละสิบหกล้านบาทแล้วก็ทางผู้ว่า
นครศรีก็จัดพิธีในการต้อนรับและให้กำลังใจด้วย

ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คิดเป็นคิดเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ

ยังมีบวกพลัสพลัสอีกพรุ่งนี้
แล้วก็รอของพี่น้องสุราชอีก
แล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับ

คนที่แห่ให้กำลังใจคุณตูนยังมีอีกเยอะนะครับ
ก็ดูความเคลื่อนไหวของคุณตูนด้วย
คุณตูนเองก็โพสต์ผ่านโลกโซเชียล

ขอบคุณอาแอดคาราบาล
ที่แต่งเพลงเดิมพันสองพันกิโลให้เป็นกำลังใจ

ในข่าวของเราก็เปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
โดยหนุ่มตูนได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ขอบพระคุณอาแอดสำหรับเพลงที่ให้พลัง
และมีความหมายที่สุดในชีวิตผม

แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า เก้า คนละเก้า
นี้เพื่อหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน
สุขสรรค์วันเกิดด้วยนะครับคุณอา
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะฮะคุณอาแอดนะฮะ
นี่แต่งสดเลยนะคะสำหรับเพลงที่แต่งให้คุณตูนนะสำหรับคุณแอด
แอฟบอกว่าแต่งแป๊บเดียว
ใช่คว้ากีต้าขึ้นมาแต่งได้เลย
นะครับแล้วก็ในโพสต์ของคุณตูน
ก็ลงท้ายด้วยการอวยพรวันเกิดอาแอดคาราบาลนะครับ
นักร้องหนุ่มโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปไม่กี่ชั่วโมง
มีผู้เข้าไปกดไลค์มากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ครั้งแล้วนะฮะ
ไลค์ตอนนี้คงเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องโด่งดังในโซเชียล
คือเรื่องของมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งคุณ
พยายามใช้กระแสของคุณตูนในการหาประโยชน์
ด้วยวิธีการปลอมเสื้อในโครงการเก้าคนละเก้า

โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะครับเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่ามีลูกเพจซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานสกรีนเสื้อเจอเหตุการณ์ที่มีลูกค้าบางคนต้องการให้ทำเสื้อเก้าคนละเก้า
โดยไม่มีเอกสารใดยืนยันว่ามาจากโครงการจริง
และก็มีให้แต่โลโก้มาเท่านั้น
ตัวเธอเองก็เลยเอกใจเหมือนกัน

ขายตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
เอกใจว่ามันมีความแปลกอะไรขึ้นมา

จะได้เงินจากเสื้อปลอมถึงสิบล้านบาท
ทีนี้แหละเจ้าของโรงงานบอกว่าไม่รับทำให้

มาจากโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนจริงเนี่ย
จะไม่ทำให้ไม่รู้คุณเอาไปจำหน่ายที่ไหน
คิดดูว่าเจ้าของโรงงานเนี่ย
ถ้าเขาได้รับค่าจ้างกี่ตัวก็ตามเนี่ย

แต่ทีนี้เขาปฏิเสธในการรับงานนี้นะครับ
และหลังจากมีการแชร์เรื่องนี้ไปไม่นาน

รายเล็กรายใหญ่หลายสิบแห่ง
ก็ได้ออกมาโพสต์แสดงจุดยืนเหมือนกัน
บอกว่าไม่รับสกรีนเสื้อปลอมโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
ค่ะส่วนเสื้อโครงการจริง
ถ้าใครอยากจะซื้อเสื้อเอาไปใส่
แล้วก็นี่แหละค่ะสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้าของคุณตูนด้วยเนี่ยนะคะ
จำหน่ายในหลายช่องทางด้วยกันนะคะ
อยู่บ้านก็มาส่งให้เลยนะคะสั่งได้เหมือนกัน
โรงพยาบาล สิบสอง แห่งนะคะ เช่น โรงพยาบาลยะลา สุราษฎร์ธานี ราชบุรี
โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ที่จุดพักของตูนแต่ละแห่ง
ทีมงานของคุณตูนเขาก็มีจำหน่ายเสื้อเหมือนกัน
สำหรับใครที่จะไปรอถ่ายรูปคุณตูน
รอไปบริจาคจุดพักต่างซึ่งจะมีขึ้นในทุกวันนะคะ
ติดตามจุดพักได้ในเพจ เก้า คนละเก้า
เขาจะบอกนะคะในแต่ละวันว่าคุณตูนพักที่ไหนมีขายเหมือนกัน
นอกเหนือจากที่คุณสุภาษาราบอกไปเนี่ย
สถานที่อื่นที่คุณอาจจะไปพบเสื้อวางจำหน่ายเนี่ย
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นเสื้อปลอมที่ทำขึ้นเพื่อฉวยโอกาสนะครับ
ค่ะก็มีหลายคนนะฉวยโอกาสในช่วงนี้
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็การตามหาเด็กนักเรียนที่มีภาพปรากฏร่วมวิ่งกับคุณตูน
โอ้โหสับขาเลยนะฮะ

ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสนุกสนานด้วยรองเท้าแตะนะคุณ
แล้วก็รองเท้านักเรียนที่อยู่ในสภาพขาดเก่า

องเท้าแบรนด์เนมมือสอง by สองสามเก้า Shop นะฮะประกาศตามหากลุ่มเด็กในภาพนี้
ตามทำไมตามบอกหนูเอ้ยมาเดี๋ยวเราจะมอบรองเท้าให้

เพจที่ต้องการมอบรองเท้าให้เด็กได้รับการติดต่อจากโรงเรียนบ้านสกอมอำเภอจนะจังหวัดสงขลาแล้ว
บอกว่าเด็กทั้งหมดทั้งสามคนเป็นนักเรียนของโรงเรียน
ได้ประสานส่งรองเท้าสามคู่ไปให้เด็กนักเรียนในภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะฮะ
โครงการเก้าคนละเก้าของคุณตูนทำให้เห็นว่าสังคมไทย
มีการแชร์น้ำใจกันในเรื่องอื่นมากขึ้นนะคะ
ทั้งเรื่องของการที่มาช่วยเหลือเด็กๆสามคนในการบริจาคร่วมบริจาครองเท้าใหม่ให้กับเขา
เรื่องของเสื้อที่ไม่ยอมรับผลิตเสื้อ ที่ไม่ถูกต้องตามโครงการ อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเหมือนกันนะ
เรื่องของการบริจาคในช่องทางต่างที่คนละสิบบาทเลยเนี่ยนะ
ก็เกิดขึ้นมากมายนะครับโอ้เป็นประวัติการทางสังคมเหมือนกันนะครับ